อันนี้ก็ต้องการข้อเท็จจริงว่าสรุปแล้วเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ
มีคนไปพบร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นภรรยาของทหารค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตนะคะที่บ่อขยะแฟลต์ทหารย่านพญาไทย
ซึ่งสามีเนี่ยพอไปถามสามีสามีบอกว่าภรรยาเขาหายตัวไป
ตั้งแต่วันลอยกระทงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
คือเรื่องนี้เมื่อคืนนี้ตำรวจสนบังซื้อได้รับแจ้ง
ว่าเจอผู้เสียชีวิตอยู่ที่แฟลต์สวัสดิการ
ข้าราชการแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นอาคารสูงสี่ชั้นแล้วดาดฟ้ามีห้องที่ไม่ได้ล็อก
ข้างในนั้นเป็นบ่อทิ้งขยะซึ่งไม่ได้เปิดใช้นานแล้วนะคะ
ปากบ่อกว้างสามคูณหนึ่งเมตรลึกสิบห้าเมตร
ปรากฏว่าข้างล่างของบ่อขยะร้างตรงนี้
มีศพของนางสาวประกายแก้วอายุสามสิบหกปี
สภาพคือนอนคว่ำหน้าแขนขาหักผิดรูปสวมเสื้อแขนยาว
กางเกงขายาวแล้วสะพายกระเป๋าใบเล็กสีน้ำตาล
ไม่สวมรองเท้าเนี่ยค่ะในบ่อนี้มีศพอยู่
ซึ่งตอนที่เขาไปเจอเนี่ยร่างกายก็เริ่มเน่าเปื่อย
แต่ว่าไม่มีบาดแผลนะคะในกระเป๋าสะพายข้างไม่มีโทรศัพท์
ตำรวจเรียกสามีของผู้เสียชีวิตมาสอบถาม
แล้วก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพาลูกสองขวบเข้านอนตื่นมาตอนเช้า
ก็ไม่เจอภรรยาแล้วเข้าใจว่าภรรยาไปนอนที่ร้าน

ซึ่งเขาบอกนิสัยของภรรยาเวลาไปไหนมาไหน

แต่ปรากฏว่าเขาไปดูเนี่ยรถยนต์ก็ยังอยู่มอเตอร์ไซค์ก็ยังอยู่
ก็แปลกใจกระวนกระวายออกตามหา
ตอนนั้นก็กลัวว่าจะตกน้ำไปหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นคืนวันลอยกระทงก็เลยไปแจ้งความด้วย

สามียืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับภรรยาค่ะ
ขณะที่น้องชายของผู้ตาย
บอกว่าคืนเกิดเหตุพี่สาวเนี่ยนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่ที่ตึกเดียว

โดยบอกให้สามีกลับไปห้องก่อนไปดูแลลูก
แล้วหลังจากนั้นก็หายตัวไปค่ะ
น้องชายบอกว่าเรื่องนี้ไม่ปกติ
ยังติดใจในการเสียชีวิตและไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
แม้ว่าพี่สาวจะมีปัญหาด้านสุขภาพเป็นมะเร็งไทรอยด์ระยะที่สามซึ่งเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าพี่สาว

ตอนนี้ก็ยังเป็นปริศนานะคะคือหายตัวไปตั้งแต่คืนวันลอยกระทง

ตอนนี้ตำรวจสอบปากคำพยานไปแล้วกว่าสิบปาก
สอบสามีด้วยแล้วก็กลุ่มเพื่อนสามีที่เป็นทหาร
ที่ร่วมวงดื่มเหล้ากันด้วยในคืนวันเกิดเหตุนะคะ
ส่วนสาเหตุตำรวจบอกยังไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดจากอะไร

ว่าอาจจะเป็นทั้งถูกชิงทรัพย์แล้วฆาตกรรมอำพลางศพ
โทรศัพท์ไม่มีนะคะที่ศพเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ถนนบางนาตราดมุ่งหน้าจังหวัดสมุทรประการ

ส่วนอีกประเด็นนึงผู้ตายอาจจะไปเคลียร์เงินกับลูกหนี้
แล้วก็นำไปสู่การฆาตกรรมอำพลางศพ
รวมถึงอีกประเด็นนึงนะคะที่ญาติผู้ตายบอกว่า

ที่ตำรวจตั้งประเด็นของการเสียชีวิตเอาไว้ค่ะ
อันนี้คือจุดที่พบศพนะคะ
หายตัวไปสามวันแล้วก็มาเจอที่บ่อขยะบนดาดฟ้าของตึกค่ะ